แน่นอนครับวันนี้วันแห่งความรัก
คู่รักหลายร้อยคู่ก็พากันไป

ถ้าเกิดจะให้เป็นสิริมงคลต้องไปสำนักงานเขตบางรักด้วย

ทางสำนักงานเขตก็มีการจัดกิจกรรมนะครับ
ทะเบียนสมรสทองคำให้กับคู่รักสิบคู่ด้วยครับ

ร่วมกับสำนักงานเขตบางรักษ์นะครับ

ภายใต้ชื่อร้อยใจพักรักเทิดทูลณบางรักครับ
โดยปีนี้สำนักงานเขตบางรักษ์ได้จัดงานจดทะเบียนสมรส

เพื่อจดทะเบียนสมรสตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับ
ซึ่งสำนักงานเขตบางรักษ์ก็เริ่มจดทะเบียนสมรสคู่แรกในแปดโมงเช้า
จากนั้นก็มีการจับฉลากแจกทะเบียนทองคำแก่คู่รัก
จดทะเบียนสมรสทุกชั่วโมงรวมทั้งหมดสิบคู่
โดยภายในงานก็มีการจัดขบวนแห่ขันหมากแล้วก็ซุ้มภาพถ่ายจำลองบรรยากาศการแต่งงานแบบไทย
โดยมีนายจักรพันธ์ผิวงามเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานครับ
ทางนี้ยังมีกิจกรรมเชิญคู่สมรสกินวิตามินโฟลิกก่อนทองด้วยครับเพื่อป้องกันลูกพิการ
เพื่อให้ความรู้เรื่องของวิตามินโฟลิกแก่คู่สมรสเพื่อลดความเสี่ยงต่อการมีบุตรพิการแล้วก็ พิการแต่กำเนิด
เนื่องจากว่าเฉลี่ยนะครับมีเด็กพิการเกิดประมาณ สามหมื่น คนต่อปี
ดังนั้นการป้องกันด้วยการรับประทานอาหารประเภทผักใบเขียวที่มีโฟเลสสูง
ควบคู่ไปกับการทานวิตามินโฟลิกนั้นต้องทานต่อเนื่องนะครับก่อนตั้งครรภ์สามเดือนจะลดความเสี่ยงได้ร้อยละห้าสิบ
สำหรับสำนักงานเขตบางรักษ์เป็นเขตที่มีชื่อเสียงด้านความรักที่สุด
ทำให้คู่รักหลายคู่นั้นนิยมเลือกจะจดทะเบียนสมรสเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่นี่
ซึ่งที่ผ่านมาก็มี ห้า สำนักงานเขตนะครับที่มีคู่รักนั้นนิยมไปจดทะเบียน
ก็คือเขตบางรัก เขตบางซื่อนะครับ เขตหลักสี่สะพานสูงแล้วก็ดอนเมืองครับ